ร้องมาอยากให้ไทยรัฐช่วยอันนี้น่าสงสารมาก

ใช่ค่ะผู้ชายคนนึงเนี่ยคือมีตุ่มขึ้นตามตัว
แล้วเวลาเป็นแผลแห้งมันจะเป็นพังผืดติดตัว
ทำให้ตอนนี้ตัวตึงไปหมดเลยขยับไม่ได้นะคะ

เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าน่าสงสารจริงนะคะ

แล้วก็ผู้ป่วยอายุแค่ยี่สิบสองปี

อยู่ที่อำเภอขา
นุวรรลักษบุรีที่กำแพงเพชรค่ะ
แล้วสภาพร่างกายของนายบุญยฤทธิ์เนี่ย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามเนื้อตามตัวจะเป็นเหมือนกับพังผืด
เป็นตะปุ่มตะป่ำอยู่แล้วก็ตึงไปทั้งตัวเลยค่ะ
บาดแผลหลายจุดนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชมบาดแผลเน่า
แล้วก็จะมีแบบน้ำหนองน้ำเหลืองไหลออกมาด้วย
ทีนี้เราไปคุยกับพ่อของนายบุญยฤทธิ์ค่ะ
ก็คือคุณพ่ออิงเทพเผาอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะคะ
คุณพ่อบอกว่าเดิมทีเนี่ยร่างกายของลูกเนี่ยนะ
ก็เป็นเหมือนกับคนทั่วไปนี่แหละ
ปกติไม่ได้เป็นตุ่มแบบนี้แต่ว่าตัวน้องเป็นเด็กพิเศษ
ทีนี้น้องก็เลยไปเรียนโรงเรียนเด็กพิเศษที่นครสวรรค์
ตอนปสี่เนี่ย ตัวลูกชายเริ่มมีแผลค่ะ
เป็นฝีเล็กตรงคางด้านขวา
หลังจากจุดตรงคางด้านขวาเนี่ยคุณผู้ชม
มันลามค่ะลามไปเรื่อยเลย
โรงเรียนก็เลยพาน้องไปรักษาที่โรงพยาบาล
หมอก็ให้ยามากินให้ยามาทา

อย่างนี้พาน้องมารักษาตัวที่บ้านไหม

เพราะว่าแผลมันลุกลามตลอดเลย

มันกลายเป็นแผลนูนเป็นแผลเป็น
เป็นพังผืดเนี่ยเกาะติดกันเหมือนกับเป็นตะปุ่มตะ
เป็นไม่มากนะ เออน่าสงสารมากเดี๋ยวฟังเสียงพ่อหน่อยนะคะ
ที่อยากได้คือว่ารอให้ว่ามีคนช่วยรักษาเนี่ย
ให้เขารักษาแผลให้ลูกชาย

เมื่อก่อนที่แผลมันเฟะเราก็นอนยังไงอะ
มันไม่ติดพี่นอนเหรอ นอน
มันมีเราเอาผ้ายาง

เดี๋ยวหา
เขาก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวพูดก็ไม่ค่อยจะชัดเนี่ยนะคะ
แล้วก็ภรรยาคือหมายถึงคุณแม่ก็เป็นออทิสติกด้วย
คือบ้านนี้เขาบอกว่าลำบากจริงนะ

ช่วงนี้ไม่มีเงินพาไปหาหมอเลย
อาการทรมานของน้องมันก็เลยไม่ได้ถูกรักษา

ใครอยากจะช่วยเหลือนะคะคุณผู้ชมเราให้ช่องทางละกันค่ะ
ก็สามารถช่วยเหลือได้โอนเงินผ่านบัญชีนะคะ
เป็นบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาสลกบาทนะคะ
เลขบัญชี หก สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ ห้า เก้า แปด นะคะ
ชื่อบัญชีคือนายอิงเทพเผานะคะเป็นบัญชีของคุณพ่อ
ก็อยากให้ช่วยเหลือกันนี่น่าสงสารจริง
นะฮะ อ๋อเขาบอกมาแล้วเหรอ?